ส่วนคดีนี้ค่ะที่ทางผู้ต้องหาทำร้ายแม่ของผู้สื่อข่าวที่
จังหวัดสระบุรีจนเสียชีวิตเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วหลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไปล่าสุดนะคะทางตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพพระพุทธบาทและชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ร่วมกันจับกลุ่มนายนรงพวงสาลีหรือเอกแตงโมอายุ สี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนางอุบลคำแย้มอายุหกสิบแปดปี
แม่ของนายสัญชัยช้างเนียมผู้สื่อข่าวจนเสียชีวิต
ได้ที่ฟาร์มวัวแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลบบุรี
หลังหลบหนีการจับกลุ่มมานานกว่าสองเดือน
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
โดยพันตำรวจเอกกิติสุขสมพักรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่า
ทางชุดสืบสวนได้แกะรอยตามหาไปตามสถานที่ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นบ้านญาติหรือบ้านเพื่อนของผู้ต้องหา
มาทราบว่าผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปตามพื้นที่ต่างในอำเภอพระพุทธบาท
โดยอาศัยขอข้าวจากวัดมาประทังชีวิต
แล้วไปสมัครงานในฟาร์มวัวแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรี
ก่อนจะถูกจับกลุ่มได้เมื่อวานนี้
โดยทันทีที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ก็นำตัวมาสอบปากคำที่สพพระพุทธบาททันที
เมืองต้นผู้ต้องหาให้การสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ส่วนแรงจูงใจมาจากในวันที่เกิดเหตุ
ผู้ต้องหาได้เสพยาเสพติดอย่างหนัก

เข้าใจผิดว่าผู้ตายจะเข้ามาทำร้าย
ได้ทำร้ายร่างกายผู้ตายจนเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

บางคนก็ว่าไปอยู่ไปนอนในป่าบ้างไปหาข้าวกิน ขอข้าวกินวัดต่างๆเป็นเกือบจะสิบวัด เจ้าหน้าที่ตำรวจ พระพุทธบาทก็เข้าทำการตรวจสอบทุกทุกอันเพื่อนำข้อมูลตรงนี้มาเอ่อมาเป็นข้อมูลในการสืบสวนนายณรงค์เนี่ย พฤติการเนี่ยมีการเสพยานะคเมื่อกี้ยังติดอยู่ เลย ตอนใช้ เมื่อกี้ตอนใช้ยังรับในอดีตเนี่ยเคยมีการเข้ารับการบำบัดหลายครั้งแล้วแล้วเขาก็ทั้งทั้งในอดีตเนี่ยทั้งเสพยาทั้งดื่มสุรา

ตำรวจสพพระพุทธบาทได้ควบคุมตัวนายนรงค์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
บริเวณปากซอยเข้าบ้านของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นจุดที่นายนรงอ้างว่ามีปากเสียงกับผู้ตาย
ก่อนที่นายนรงจะเดินปรีเข้ามาหาผู้ตาย
ที่นั่งอยู่บนแคล่ของเพื่อนบ้าน
แล้วผลักผู้ตายลงไปกับพื้น
เท้าเตะไปที่ใบหน้าของผู้ตายหนึ่งครั้งก่อนจะหลบหนีไป โดยหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้นนายณรงค์ได้ขอเข้าไปไหว้ขอขมาต่อหน้ากระดูกของผู้ตายพร้อมบอกไปว่า
ที่ทำลงไปนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่เป็นการพลั้งมือ
ก่อนจะปักทูบลงไปในกระถาง
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนายนรง
กลับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
โดยนายนรงยอมรับว่าสาเหตุที่ทำลงไป
เนื่องจากทะเลาะกันเรื่องสุนัขของผู้ตาย
มักจะออกมาขับถ่ายสิ่งปฏิกูลที่บ้านของเขา

จึงเป็นปัญหาที่ค้างคากันมานาน

ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต

หน่อย เถียงกันเรื่องอะไร?

มันมีเรื่องที่ทะเลาะกันมาตั้งแต่ก่อน

หมามาขี้ในบ้านเราในบ้านผม

อ๋อ หักล้มแล้วทำไงต่อ แล้วก็

อ่าพูดเลยค่ะพี่พี่อยากพูดว่าอะไรบ้าง

ถ้าผมตั้งใจทำผมทำไปนานแล้ว

ทำเขาแบบนั้น ก็

ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
ยังได้สั่งการให้ตำรวจสพพระพุทธบาท

ผู้ต้องหาจะสามารถหลบหนีออกจาก
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ไปยังอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรี